วันนี้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นในการยกฟ้องนายออฟและนางสาวเป็ดที่ตกเป็นจำเลยในคดีน้องหญิงหญิงวัยสิบเก้าปีตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ

นายสุบินยาวิราชพ่อของน้องหญิง
เผยความรู้สึกหลังเดินทางมาศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฟังคำพิพากษาคดีการเสียชีวิตของน้องหญิงลูกสาววัย สิบเก้า ปี
ตกจากรถเทลเลอร์เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
ขณะที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพัน
หรือเป็ดเพื่อนสนิทของน้องหญิง

โดยฝ่ายโจทย์ชี้ว่าที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
แต่ฝ่ายจำเลยชี้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
และฝ่ายโจทย์ไม่สามารถบอกได้ว่าของแข็ง
ที่ใช้ตีที่ศีรษะของน้องหญิงคืออะไร
รวมถึงที่ฝ่ายโจทย์ชี้ว่าจำเลยกักขังหน่วงเหนียว
ขู่เข็นและใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตาย
ขณะที่จำเลยขับรถไปที่ปั๊มน้ำมัน
ผู้ตายย่อมลงจากรถและขอความช่วยเหลือได้
เชื่อว่าผู้ตายยินยอมขึ้นรถไปด้วย
และที่สำคัญน้องหญิงสามารถใช้โทรศัพท์มือถือ

ด้านพ่อแม่ของนายออฟยืนยันความบริสุทธิ์ของลูกชาย

ส่วนกรณีครอบครัวถูกกล่าวหาว่าพยายามติดสินบนให้ตำรวจ
เปลี่ยนสำนวนคดีนั้นไม่เป็นความจริง ผมก็ดีใจครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยัง พูดไม่ออกครับ ผมดีใจมากครับ โล่งใจมาก
ถ้าน้องออฟออกมาก็จะให้น้องออฟไปบวชอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ บวชให้กับคนตายด้วยนะคะน้องหญิงด้วย เสียใจด้วยค่ะ ก็ทางครอบครัวเราก็ไม่ได้แบบนิ่งนอนใจอะค่ะ

สำหรับนายออฟยังถูกคุมขัง
อยู่ระหว่างการรออุทธรณคดี
ซึ่งทางครอบครัวเองอยู่ระหว่างการเตรียมหลักทรัพย
เพื่อมายื่นประกันตัวในออฟหลังจากนี้ เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวี